มาดูเรื่องฮือฮาแต่เป็นข่าวฮือฮาและเป็นข่าวลือผ่านไลน์เป็นไลน์สังคมออนไลน์ในนครพนม
เขาลือว่ามีคนนครพนมถูกหวยหกสิบล้านบาทและจะมาทำบุญที่วัดพระธาตุพนม
นอกจากทำบุญแล้วนะคะจะมาแจกเงินให้กับคนยากคนจนด้วยคนละ หนึ่งพัน บาท ได้ฟังเท่านั้นแหละค่ะ
ชาวบ้านโอ้โหมากันเต็มเลยนะคะมารอกันอยู่ที่หน้าวัดพระธาตุพนม
จุดนี้ก็คือหน้าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ชาวบ้านอุ้มลูกจูงหลานเป็นพันคนมานั่งรอนอนรออยู่รอบวัด
หลังจากที่มีข่าวลือแพร่แพร่กันไป ปากต่อปากและก็ผ่านไลน์แล้วก็แจ้งต่อๆกันไป
บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกหวย หกสิบ ล้านบาท ระบุชื่อเลยนะ บอกชื่อว่า
นายธรรมวัฒน์แพทอง มีอาชีพเป็นนักตรวจสอบภาษีสำนักงานสรรพากร
พื้นที่กรุงเทพมหานคร สิบเก้า จะมาแจกเงินเพราะเขาเป็นชาวนครพนม จะมาแจกเงิน
ก็เลยจะต้องกลับมาทำบุญที่บ้านเกิด ระบุว่านายธรรมวัฒน์เนี่ยถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับ
งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาถูกรางวัลที่หนึ่ง สองหนึ่งแปดห้าห้าเก้า ออสออสสิบใบ โอ้โห
นับไปสิ อ่า สิบใบก็หกสิบล้านนะคุณ
ข่าวนี้บอกว่าเขาจะเดินทางมาทำบุญไหว้องค์พระธาตุพนมแล้วก็จะแจกเงินชาวบ้าน
ตอนแรกเขาลือกันบอกจะแจกคนละ หนึ่งพัน บาทพอพูดต่อต่อต่อต่อต่อกันไป
บอกว่าโอ๊ยนี่เดี๋ยวเขาจะมาแจกเงินสองพันบาทพวกเราไปรอกันเถอะ
คูณสองค่ะเป็น สองพัน บาทนี่แหละค่ะก็เลยทำให้ชาวบ้านมารอกัน
เขาก็ส่งไลน์ต่อกันไปนะบอกว่ามารอรับเงินมารอรับเงิน
มานั่งรอนอนรอกันแบบนี้มากันเป็นพันคนเลยนะคะ
ชาวบ้านได้ยินข่าวลือนี้ว่าอย่างไรบ้างไปฟังจากปากชาวบ้านเลยค่ะ
ได้ยินไหม ได้ยินโอ้ยินได้ยินทุกคนนั่นแหละ เขาบอกว่าจะแจกเงินไอ้พวกคือว่าหกสิบล้านน่ะได้ได้หกสิบล้านน่ะจะแจกเงินคนละสองพัน เขาก็มากันเลยเนาะเหมารถเหมารถเหมารถอะไรมากันทุกคน เหรอ อืม

เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้จะมาแจกเงิน
แต่สรุปสุดท้ายไม่มานะคะ เวลาเนี่ยผ่านไปเรื่อยๆ ก็มีชาวบ้านมารวมตัวกันมากขึ้นมากขึ้น
บางคนถึงกับเหมารถมาจากหมู่บ้านเลยนะแต่จนแล้วจนรอดไม่พบวี่แวว
บอกที่บอกว่าเศรษฐีจะมาแจกเงิน หนึ่งพัน หรือ สองพัน บาทเลย
ข่าวลือนี่ไม่เป็นจริงนะคะแล้วก็ไม่มีใครยืนยันถึงต้นต่อของข่าวนี้ได้ด้วย
รอกันหลายชั่วโมงสรุปสุดท้ายแยกย้ายกลับบ้านค่ะ
เราก็ถามว่าผู้ชายคนนี้ถูกหวยจริงหรือเปล่าถูกลอตเตอรี่จริงหรือเปล่าคุณ
เป็นข่าวออกมาไงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนานี่เองนะฮะเป็นข่าวออกมาว่านายธรรมรัตน์แพทองเนี่ย

ก็เป็นนักตรวจสอบบัญชีระดับชำนาญการสำนักงานสรรพากร
พื้นที่กรุงเทพมหานคร สิบเก้า บึงกลุ่มจริงนะ
ซึ่งซื้อลอตเตอรี่และถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสิบใบ

เจ้าตัวยังเอาหวยเอาลอตเตอรี่หกสิบล้านออกมาโชว์อยู่เลย
แล้วก็ไปแจ้งความไว้ด้วยซ้ำนะฮะ

มีตัวตนถูกหวยจริงนะฮะ

จะไปแจกที่นครพนมเนี่ย

เรื่องนี้ก็ต้องรอตรวจสอบกันนะฮะ
เพราะว่าหลังมีการเผยแพร่เรื่องนี้ออกไป
ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อสอบถามข้อมูลจากนายธรรมวัฒน์
แต่ยังไม่ได้รับคำตอบนะฮะ
เพราะเขาไปแจ้งความถูกจริงนะที่สนบึงกลุ่ม
แล้วข่าวลือว่าจะไปทำบุญนี่มาจากไหนคะ
นั่นสิฮะจะต้องรอติดตามกันนะครับ